ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานสัมมนาโรงเรียนไทยรัฐวิทยาโรงเรียนประชารัฐ
พร้อมทางมอบนโยบายให้กับผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ทั้ง หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งทั่วประเทศด้วยค่ะ
พลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นประธานเปิดงานสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงแรมเชียงใหม่พลาซ่าจังหวัดเชียงใหม่
ภายใต้หัวข้อไทยรัฐวิทยาโรงเรียนประชารัฐ
พร้อมกล่าวปาฐกถาพิเศษเกี่ยวกับแผนการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ
ให้กับผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้ง หนึ่งร้อยเอ็ด คน
ได้รับทราบทิศทางการปฏิรูปการศึกษาที่ทางกระทรวงศึกษาธิการ
ได้ดำเนินการไปเพื่อจะได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
พลเอกดาพงศ์บอกว่าตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาได้ดำเนินการในรูปแบบของประชารัฐมาโดยตลอด
การดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการขณะนี้
จึงเปรียบเสมือนกับดำเนินการตามรูปแบบของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาด้วยค่ะ มองว่า
ความสำเร็จของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แต่เพียงไปสร้างอาคารให้
ทาง ทางมูลนิธิไทยรัฐนะครับและผู้ที่ดำเนินการเนี่ย
ได้เข้าไปดูถึงหลักสูตร เข้าไปดูถึงในทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของเด็กๆในโรงเรียนนั้น
ที่สำคัญเนี่ยมีอยู่เรื่องหนึ่งที่โรงเรียนไทยรัฐมองเห็นและทำมาก่อนนั้นแล้ว
ก็คือการสอนให้เด็กเป็นคนดี
ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวไม่ใช่เรียนเก่งเดียวแต่สอนให้เด็กเป็นคนดี
ซึ่งเป็นอะไรที่ที่ถ้าจะพูดกัน
ตรงนะ เรียนไทยรัฐมองเห็นมานานแล้ว
สังคมไทยเพิ่งจะมาตื่นกันตอนหลังด้วยซ้ำไปว่า
มันเก่งอย่างเดียวไม่ได้หรอกเด็กต้องดี

แต่เห็นแล้วว่าการดำเนินงานต่างๆสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ที่วางไว้จริง
อยากขอบคุณแทนนักเรียนและผู้ปกครองที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ได้มอบการศึกษาที่ดีให้
นอกจากนี้ยังให้เกียรติมอบโล่แก่โรงเรียน
จัดการเรียนการสอนสื่อมวลชนศึกษาดีเด่นประจำปี สองพันห้า
พร้อมกับร่วมในพิธีลงนามความร่วมมือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกับมูลนิธิไทยรัฐด้วยค่ะ